นี่คือสถานการณ์โควิดสะกิดทุกหย่อมยากจริง

ตอนนี้เนี่ยต้องปรับตัวแล้วฮะกลับมาขายอาหารตามสั่งฮะ

นี่คือร้านไผ่อรันโภชนาของป่ารัน
ป๋ารันหรืออรันเรืองประโคนอายุ ห้าสิบสี่ ปีฮะป๋ารันบอกผมมีทุกเมนูอะอยากกินแลหมูสะเต๊ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหารตามสั่ง เดิมทีเนี่ยจะเป็นเสียโต๊ะจีน เตี๋ยวเป็ด เออผม อ๋อผมขอเตี๋ยวเป็ดแล้วกัน
อาหารตามสั่งเขาก็มีเบิ้ลเลยก็ยังได้นะฮะ
เคยทำโต๊ะจีนเนี่ยแต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย
โอ้โหลำซำรายได้ต่อวันเป็นหลักหมื่นนะฮะ
ต่อวันเป็นหลักหมื่นตอนนี้ลำบากเหลือเกิน
ตอนนี้ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเจอโควิดสามละลอกมากรอบเลยร่วงเลย
ลูกค้ายกเลิกหมดยกเลิกข้ามปี ค่ะ
เลิกข้ามปีฮะพี่รันหรือป่ารัน
เลยต้องมีการดัดแปลงรถกระบะของตัวเอง
กลายเป็นรถกระบะสีเหลืองเคลื่อนที่เป็นรถขายอาหารเคลื่อนที่
พอไปถึงในฐานะเคยเป็นเสียโต๊ะไงโต๊ะจีนโอ้ยโต๊ะเรามีเยอะ
ผัดน่ากินมากเลย ผัดน่าทานทุกเมนู
ผัดต้องเป็นแบบนั้นเม็ดต้องเด้ง
สุดจริงน่าทานเหลือหลายจริงแต่ชีวิตต้องสู้ไง
ก็เลยมีการดัดแปลงเห็นไหมแล้วเวลาทำเนี่ยมาตรฐานโต๊ะจีน
อาหารใหญ่อาหารเน้นแบบนี้
แล้วข้าวสวยรู้เลยเป็นข้าวแบบอย่างดี
แบบดีเลยเหมือนเสิร์ฟโต๊ะจีนอย่างนี้เลยนะฮะ
นี่แหละฮะสามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ
เอาฟังเสียงของเสียรันหรือป๋ารันก่อนฮะ
ก็รับเหมางานเลี้ยงต่างๆใช่ครับทำข้าวกล่องก็ทำ
เราเหมาไปงานแบบ งานทุกงานทุก งานอีเวนต์อะไรต่าง
ตั้งอะ ขอแนะนำเมนู
ก็เมนูหลักก็คือตรงนี้ที่มาขายตรงนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดฮะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็หมูสะเต๊ะ
แล้วก็ตามสั่งจานเดียวคะน้าหมูกรอบผัดพริกเผาอะไรพวกนี้
ใช่ครับ อยากจะฝากอะไรถึงคนอื่นๆที่ ก็

ก็ประสบปัญหาช่วงช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ย
ก็ขอให้สู้ฮะขอให้ทนครับผมหาหาอะไรทำอย่าให้อยู่เฉยๆจะจะเครียด
ไปดูภาพอาหารของแกอีกทีภาพนี้ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนี้มาเขกมาเงกกระบานป่าลันได้เลย
ขายจริงก็อย่างนี้ขายจริงอย่างนี้ฮะขายสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
รายได้นะ ขายแล้วนับรวมต่อวันเนี่ย สามพัน สี่พัน หากเป็นกำไรประมาณสัก หนึ่งพัน บาทต่อวัน
ทีเคยได้หลักหมื่นตื่นมาเหลือหลักพันเอายังไงชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปฮะ
ลูกค้าก็มีทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนไม่ขาดสาย พูดมาทั้งหมดนี้เขาขายที่ไหนเนี่ย
ขายที่ไหนนะเดี๋ยวผมดูหน้า น่ากินเนี่ย เอาเดี๋ยว สี่ จะเอาแบบ นี้ชอบที่เป็นแบบนี้
๔แยกสหว่ายน้ำเทศบานเมืองบุรีรำไปได้ไว้เวียนไม่ได้
บุรีรำไกลไหมก็ไม่น่าจะใกล้อยู่เท่าไหร่ ค่ะ

นั่งเครื่องไปทานข้าวผัดของปาลัน ค่ะ